อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้นายกรัฐมนตรีพูด
ก็คือเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรี
บางคนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่ายืนยันว่าตรวจสอบคุณสมบัติตามขั้นตอน
แล้วก็ขอให้ดูที่ผลงานเป็นหลักค่ะ
นี่ค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
คาดว่าวันพรุ่งนี้จะสามารถตรวจสอบคุณสมบัติ
ของผู้จะเสนอดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
แล้วก็หวังว่าจะสามารถนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมได้เลยนะคะ
ส่วนกรณีคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบาน

ในคดีทุจริตซื้อที่ดินรัชดา
แล้วก็เคยถูกจำคุกหกเดือนฐานละเมิดอำนาจศาล
ที่หิ้วถุงขนมใส่เงินสดสองล้านไปมอบให้เจ้าหน้าที่ศาล
คุณเศรษฐาบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีทุกคน
ถ้าไม่ผิดต่อข้อกฎหมายและตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้ว

แล้วก็ยังได้ขอความเห็นเพิ่มเติมจากสำนักงานกฤษฎีกา
ซึ่งน่าจะได้คำตอบในวันพรุ่งนี้
ข้อสรุปที่ได้อาจจะไม่ถูกใจใครทั้งหมด
ออก มาแล้ว ก็สามารถ ผ่านก็ ผม แต่ว่าก็ต้องให้เกียรติพรรคร่วมและ รัฐมนตรีทุกท่าน

ก็ขอให้ดูกันที่ผลงานเป็นหลักค่ะ ผมคิดว่า
นี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆว่าที่รัฐมนตรีนะครับถ้าเกิดไม่ผิดข้อบทกฎหมาย ไม่มีความผิดนะครับแล้วก็ผ่านแล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรมครับตอนนี้กำลังขอความเห็นจากทางด้านกฤษฎีกา

ถ้าเกิดตรงนี้ ออกมาแล้วว่าสามารถผ่าน
ก็ผมก็หวังว่าคงเป็นที่สิ้นสุดนะครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครถูกใจทั้งหมดนะครับ
กับทุกๆ ทุกท่านที่ถูกสรรหาเข้ามานะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เกียรติทั้งพรรคร่วม

ที่อาสาเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติ
ก็ต้องคอยดูผลงานกันดีกว่านะครับ
ขอให้ดูวัดกันด้วยผลงานนะครับ ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยวิจารณ์โฉมหน้าว่าที่รัฐมนตรีที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะคุณเศรษฐาบอกว่าก็น้อมรับฟังแต่ว่าไม่มีอะไรที่จะตอบโต้นะคะแล้วก็บอกว่านโยบาย
รัฐบาลที่ต้องแถลงกับรัฐสภาตอนนี้เนี่ยกำลังจัดทำ
คาดว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะเสร็จสมบูรณ์

ทั้งการลดราคาพลังงานลดน้ำมันลดราคาไฟฟ้า
อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาคร่าวนะคะ

เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาว
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็มั่นใจนะคะมีความมั่นใจ
แต่ว่าเดี๋ยวขอหารือกับกระทรวงการคลังเรื่องกรอบ

ขอให้รอความชัดเจนอีกสักนิดค่ะ ทุกท่านที่อาสาเข้ามา ขอทำตัวเลขนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ ทาง ท่านรัฐมนตรีพลังงานคุณสุวัฒนพงศ์ ก็มาให้ ข้อมูลแล้วนะครับมีแนวทาง
กันอย่างชัดเจนแล้วนะครับอย่าให้ผมพูดไปก่อนเลยคอยคอยสักประเดี๋ยวหนึ่ง

ไม่ใช่มีเรื่องแค่ ลดราคาไฟฟ้ากับน้ำมันนะครับ
อย่างวันนี้เนี่ยผมจะมีเจอ
กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร ธกสธนาคารเกษตรนะครับ
ก็มาดูเรื่องของการพักหนี้ นะครับ
พร้อมทั้งเชิญท่านว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังมาด้วย
ว่าขั้นตอนจะดำเนินการได้อย่างทันทีหรือเปล่า อ่า
ส่วนกรณีคุณสมศักดิ์เทพสุธินนะคะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกยื่นหนังสือให้ทบทวนการแต่งตั้ง

บอกว่าเรื่องที่ตนเองถูกร้องเรียนไม่
เกี่ยวกับเรื่องการใช้กฎหมายและระเบียบราชการ
ช่วงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เพราะฉะนั้นก็ทำหนังสือชี้แจงไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว
คาดว่าช่วงบ่ายก็คงจะถึงและมั่นใจว่าไม่มีผลกระทบค่ะ